เป็นทั้งความคิดถึงและความรักแต่โควิดมันทำให้ชายหญิงคู่นึงเขาอยู่ไกลกัน
ผู้หญิงเป็นชาวนครสวรรค์ผู้ชายเป็นชาวต่างชาติ
เขาคบหาดูใจกันแบบจนเขารักกันมาก
สุดท้ายตัดสินใจขอแต่งงานข้ามประเทศแบบออนไลน์
ฝ่ายผู้ชายเอาครอบครัวไปยืนแล้วเขียนภาษาไทยของผู้หญิงแต่งงาน
หวานมากซึ้งมากแต่ระยะทางมันทำให้เขาห่างกันแต่ว่ากีดกั้น

ตามประเพณีไทยเดี๋ยวเจอกันเนี่ยฮะ
จอเล็กนี่คือพ่อแม่ของฝ่ายหญิงนะ

ใช่แปลมาอย่างถูกต้องเลยนี่นี่
พ่อแม่ฝ่ายหญิงนั่งยิ้มนั่งอ่าน
สวัสดีครับวันนี้พวกเราขออนุญาตนะฮะ
เป็นการสู่ขอกันแบบไทยออนไล
ก็ดีจังเลยครับเห็นแล้วเราก็ยิ้มตามคุณผู้ชม
นะใครดูแล้วก็อาจจะมีตอบในใจ
แทนผู้หญิงว่าแต่งค่ะหรือเปล่า

แล้วคุณดูพ่อแม่ฝ่ายหญิงสิ ยิ้มจ้ะ

สาวนครสวรรค์ปลูกต้นรักกับหนุ่มตาน้ำข้าวคนนี้อย่างสุขงอมครับ
แต่ว่าอย่างที่อ่านไปแหละถ้าโควิดหายไปทุกทั้งสองคนคงจะมีโอกาสที่จะมาเจอกันจริงๆนะฮะ ค่ะ
ทั้งสองครอบครัวตอนนี้เขาไปมาหาสู่กันไม่ได้หรอกนะฮะ
ฝ่ายชายเองก็เลยอะไม่ไหวแล้วอะขอขอเลยแล้วกันขอสู่ขอแบบออนไลน์แล้วกัน
พ่อแม่ญาติพี่น้องเห็นไหมฝ่ายชายก็อยู่ข้างหลังเขา
วีดีโอคอลมาสู่ขอฝ่ายเจ้าสาวกันแบบนี้นะคุณผู้ชมครับ
ฝ่ายเจ้าสาวก็ยิ้มพยักหน้าพยักหน้ากันไปนะฮะน่ารักจังเลยครับ
สุดท้ายก็เป็นการ มีการยกมือไหว้ขอบคุณด้วยนะฝั่งฝั่งผู้ชายนะฮะ
เนี่ยครับคุณผู้ชมความรักถึงแม้จะมีโควิดกั้นแล้วก็ระยะทางเมืองไทยกับต่างชาติมันก็ไกลกันข้าม
ทวีปแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายเขาก็ลงเอยกันเราก็ยินดีด้วยแล้วกัน
เข้ามาแสงความคิดเห็นเยอะเลยนะฮะยิ้มตามน้ำตาก็จะไหลก็เหมือนพวกเราเนาะ
เดี๋ยววันที่หนึ่งถ้าเปิดประเทศแล้วเขามาได้คงจะมีโอกาสได้บินมาแหละ

น้ำตาคลอทั้งสองข่าวเลย